ในครั้งนี้ไทยนั้นสามารถคว้าชัยชนะแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ได้ครับ
จบลงไปด้วยความปลาบปลื้มปิติใจนะครับของแฟนฟุตบอลชาวไทยที่เข้ามาชมเกมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกว่า สามหมื่น คนนะครับรวมถึง

หลังจากที่ทีมชาติไทยนั้นคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ไปครองในรอบเก้าปีครับ
สำหรับการมอบรางวัลในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ก็มีพลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์ครับ
องคมนตรีเป็นและผู้แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
พร้อมกันนี้ยังได้เป็นประธานมอบรางวัลให้กับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันครับ
โดยทีมผู้ชนะก็คือทีมชาติไทยที่ได้ครองแชมป์เป็นสมัยที่ สิบสี่
รับเงินรางวัล ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทครับ
นอกจากนี้ยังได้รับเงินอัดฉีดเพิ่มอีกสามล้านบาท
จากนายขจรเจียรวนนท์ผู้จัดการทีมและพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอัดฉีดอีกลูกละหนึ่งล้านบาท
รวมยอดอัดฉีดทั้งสิ้น ห้า ล้านบาทครับ
ซึ่งหลังมอบรางวัลนะครับแฟนฟุตบอลในสนามได้ร่วมกันฉายไฟจากโทรศัพท์มือถือ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสปีมหามงคลทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
ส่วนการมอบรางวัลขวัญใจมหาชนหรือ Google Vote ครั้งที่สองที่ไทยรัฐทีวีจัดขึ้น
ด้วยการให้แฟนฟุตบอลทั่วประเทศโหวตนักฟุตบอลในดวงใจ
พร้อมทั้งติดแฮชแท็กนักฟุตบอลทีมชาติไทยขวัญใจมหาชนและไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ครับ
ก็ได้มีการประกาศรางวัลเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าเมซิเจชนาธิปสรงกระสินธ์คว้ารางวัลนี้ไปครองด้วยผลโหวตจากแฟนฟุตบอลอย่างล้นหลามถึง ยี่สิบหกจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
เอาชนะเพื่อนรักอย่างต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมที่ตามมาเป็นอันดับที่สองด้วยคะแนนโหวต สิบเจ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ครับ
คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีก็ได้เปิดเผยว่ายินดีกับชนาธิปที่คว้ารางวัลนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจนะฮะและยินดีแทนคนไทยแฟนบอลแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่วันนี้เรากลับมาทวงแชมป์ได้

ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาด้วย
ขณะที่บรรยากาศตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมา
แฟนฟุตบอลต่างทยอยเดินทางมาที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
เพื่อรอซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ

ซึ่งแฟนฟุตบอลบางส่วนนั้นอาจจะไม่ได้เข้าชมเกมในนัดแรก

จากการยิงลูกโทษที่จุดโทษของทีมชาติไทย

แล้วก็ตัดสินใจมาชมเกมติดขอบสนาม

ฉลองแชมป์คิงส์ครับในรอบเก้าปีครับ

อย่างไรก็ตามในช่วง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นมานะครับ
พายุฝนก็ได้โหมกระหน่ำลงมาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานอย่างหนัก
ทำให้แฟนฟุตบอลที่เดินทางมาถึงแล้วต้องหาที่หลบฝน
บางคนก็หาเสื้อกันฝนนะครับแต่ว่าบางคนนั้นก็ลงทุนตากฝนกันเลยนะครับ
แต่ว่าทั้งหมดไม่ใช่อุปสรรคสำหรับแฟนฟุตบอลที่มารอชมเกมแต่อย่างใดครับ
แม้ว่าฝนจะตกกระหน่ำจนบริเวณโดยรอบเจิ่งนองไปด้วยน้ำฝน
แต่ก็ยังมีแฟนฟุตบอลมานั่งรอชมบรรยากาศตั้งแต่ช่วง สิบแปด นาฬิกาครับ
ซึ่งก็จะมีทั้งกิจกรรมเล่นเกมชิงบัตรเข้าชมการแข่งขัน
พร้อมร่วมลุ้นไปกับทุกจังหวะของทีมชาติไทยร่วมเชียร์กันอย่างสุดเสียง
จนกระทั่งวินาทีที่ทีมชาติไทยได้สัมผัสกับถ้วยแชมป์ครับ ความรักของแฟนฟุตบอลที่มีต่อนักฟุตบอลนะครับนอกเหนือจากการมาร่วมเชียร์ในสนามแล้วนะครับแฟนฟุตบอลบางท่านครับก็ได้เตรียมของเล็กๆน้อยๆให้กับนักฟุตบอลในวันที่พวกเขามีโปรแกรมลงแข่งขันครับไปติดตามรายงานได้จากคุณอนุชาเจอมูลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ขนมในมือของใบเฟิร์นสีดีและเพื่อนๆในกลุ่มเตรียมนำมามอบให้บาสพีรพัฒน์โนชยานักเตะขวัญใจ
แล้วเธอตั้งใจเตรียมขนมอีกหนึ่งถุงมอบให้แคมป์สรวัตรเดชมิตรแทนกำลังใจ
ให้แคมป์สลัดความเสียใจจากการซัดจุดโทษพลาดในเกมพบกับซีเรียเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา
ให้กำลังใจเขาเขาจะได้แบบว่ามีกำลังใจเล่นอยากจะบอกว่าสู้ไม่เป็นไรเอาใหม่
เมื่อช่วงเวลาสำคัญใกล้เข้ามาบริเวณรอบศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถาน
เกิดฝนตกหนัก แต่ใบเฟิร์นและแฟนบอลทีมชาติไทยไม่ย่อท้อ ยืนรอพบนักเตะอย่างมีความหวัง
ในที่สุดเมื่อนักเตะเดินทางมาถึงและพิธีการเสร็จสิ้น นาทีที่ใบเฟิร์นรอคอย นักเตะขวัญใจก็เดินเข้ามารับมอบขนมด้วยรอยยิ้มที่สดใส
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลาย รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจมากเลย ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากมากเลยนะคะ
ก็ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน นั่นก็คือต้องการแสดงพลังให้เห็นว่าเส้นทางการไล่ล่าความสำเร็จของพวกเขานั้น พวกเขาไม่ได้เดินอยู่เพียงลำพัง

จุดเริ่มต้นของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ

ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
โซนเอเชียนะครับและเชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทย

ที่ก็จะเกาะติดบรรยากาศนักกีฬาไทย
ทุกประเภทนะครับรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบ
พร้อมกันในในแคมเปญของ
ไทยแลนด์ครับ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ